ส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะที่เมื่อวานเราเล่าไปอะค่ะว่ามีอดีตสามีอายุก็โอ้โหเจ็ดสิบสองแล้วอะ
ครับตามไปง้อขอคืนดีอดีตภรรยาแต่เขาไม่ยอมคืนดีด้วยปรากฏว่าโอ้โหยิงเขาตายเลย
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตเลยนะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจสนลาดกระบังได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเหตุคนยิงกันที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านเลขที่สิบสาม ลาดกระบังกรุงเทพนะคะ
คนที่ถูกยิงคือนางสมัยทองพงเนียมอายุห้าสิบสามปี ถูกปืนจุดสามแปดนะคะ
ยิงจนสาหัสนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้าแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
คนก่อเหตุเป็นอดีตสามีค่ะนายสุขุมโชคคูณอายุก็โหย
อายุตั้งเจ็ดสิบสองแล้วอะค่ะลุงอ้วนคนนี้ ก่อเหตุเสร็จ
ลุงอ้วนก็ไปมอบตัวที่สอนอลากระบังแล้วก็สารภาพว่า
ผมเป็นคนยิงนางสมัยเองขอรับโทษตามกฎหมายก็แล้วกัน
นี่ค่ะ นางสมัยเนี่ยถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปด
เข้าที่ขมับขวานัดหนึ่งนะคะ กระสุนเข้าปากไปนัดหนึ่ง
ที่หน้าอกนัดหนึ่งที่ท้องอีกนัดหนึ่ง
ต้นขาอีกสองข้าง แบบนี้คือกระหน่ำยิงเขาเลยนะคะ
อ้วนคะ ลูกสาวของผู้ตายค่ะ
นางสาวละลิตาทองพงเนียมบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากแม่
ไม่ทันได้พูดอะไรได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากปลายสายหลายนัดเลยนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาล
ก็เลยรู้เลยว่าแม่ถูกยิงแน่รีบไปหาแม่ที่บ้าน
แต่ไปไม่ทัน แม่เสียชีวิตแล้วค่ะ
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าตัวลุงอ้วนผู้ก่อเหตุเนี่ย
คบหากับแม่เธอมาสิบปี เลิกกันไปปีนึงแล้ว
อ้วนคนก่อเหตุนิสัยแบบเอาแต่ใจอะ
ขี้หึงขี่น้อยใจทะเลาะกับแม่บ่อย
เคยน้อยใจแม่ถึงขั้นเผาบ้านมาแล้วอะค่ะ
เคยขู่ฆ่าแม่เธอมาแล้วตั้งหลายครั้งค่ะ
คือขู่ถึงขั้นที่ว่าถ้ามีคนใหม่เมื่อไหร่
จะใช้ปืนยิงให้ตาย ขู่แบบนี้เลย
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ตายนะคะ
นายชัยทัศน์นินเล็กก็เล่าให้ฟังว่ารู้จักแล้วก็สนิทกับผู้ตาย
แล้วก็รู้จักและสนิทกับผู้ก่อเหตุด้วยรู้จักทั้งคู่
คือทำงานทำอาชีพเดียวกันนะคะมีหัวลากตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็เปิดร้านปะยางอยู่ติดกับผู้ตาย
ก่อนหน้านี้ทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุเขาเป็นม่ายกันทั้งคู่
มีลูกติดกันทั้งคู่แล้วก็มาอยู่กินกันเป็นสิบปีนะคะ
แล้วก็เรื่องทรัพย์สินเรื่องรายได้เขาแยกกันนะแยกกันชัดเจนอะ
ปีที่แล้วตัวผู้ก่อเหตุจะขายที่ดินของตัวเองผู้ตายบอกว่า
งั้นขอซื้อเอาไว้เองก็แล้วกันสี่แสนบาทไม่อยากให้ขายคนอื่น
แต่ผู้ก่อเหตุจะขายเก้าแสน ผู้ตายก็เลยถามว่า ครับ
จะเลือกอยู่ด้วยกันหรือเลือกเงินจากการขายที่ดิน
อืม ตัวผู้ก่อเหตุ ก็เลยบอกว่า เลือกเงิน
เรื่องเงินเลยนะ อ่า อ่า ผู้ตายก็เลยไปยืมเงินเลยนะคะ ครับ
ยืมเงินมาซื้อที่ดินอะเก้าแสนใช่ไหม
เก้าแสนก็เก้าแสนอืมซื้อแล้วเลิกเลยอ่า
ซื้อแล้วเลิกเลยครับแต่ตัวลุงอ้วนคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ได้ไปไหนไกล ใช่ ได้เงินไปเก้าแสนแล้วนะ
ไม่ไปไหนไกลเปิดร้านปะยางก่อนถึงร้านของผู้ตาย
ร้อยห้าสิบเมตร ไปเปิดไปเปิดดักหน้าเลย อยู่ใกล้ใกล้อ่า
แล้วก็พยายามง้อขอคืนดี ซื้อของมาให้โทรศัพท์มาหา ครับ
ตัวผู้ตายเนี่ยตัวนางสมัยเขาบอกว่าไม่เอาละ
กลับไปคืนดีแล้วแต่ตัวลุงอ้วนบอกว่าโอ้โห
ถ้าไม่คืนดีเนี่ยเดี๋ยวจะเผาร้านเลยนะคู่แบบนี้นะคะ
ถ้ามีคนใหม่เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายแล้วขู่แบบนี้หลายครั้ง
คุณภาคภูมิ ก็วันนั้นตัวเองก็เลือกเองว่าจะไม่อยู่กับเขา
จะเอาเงินเก้าแสน ตัวเองเลิกเงินเขาก็เลยอะจ่ายเงินเก้าแสนแล้วเลิก
อ่าสุดท้ายมาง้อเขาเขาไม่ดีด้วยมายิงเขาอะครับ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะลุงอ้วนคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไปหาซื้อปืนอืมแต่เพื่อนบ้านบอกโอ๊ยไม่หาให้หรอกนี่
แล้วก็ตัวนางสมัยผู้ตายเนี่ยเคยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
ว่าลุงอ้วนเคยขู่ฆ่ากลัวมากเลยไม่รู้จะทำยังไงดี นี่
แต่สุดท้ายเนี่ยลุงอ้วนคนนี้วัยเจ็ดสิบสองคนนี้
ไปหาซื้อปืนมาจากไหนก็ไม่รู้อะหามาจนได้อะ
แล้วมาก่อเหตุยิงเนี่ยค่ะ แล้วแกก็มาตามง้อตามงอน
ก็มาหึงอะพูดไงสรุปแล้วแกเป็นคนขี้หึง
ระแวงเมียตลอดเวลา สุดท้ายเนี่ยเท่าที่รู้ช่วงที่เขาเลิกกันแล้วเนี่ย
เอ่อก็เหมือนกับว่าเขามาขู่ฆ่านะเขาผมผมก็เห็น
เคยมาให้ผมซื้อปืนให้ด้วยแต่ผมไม่ยุ่งคือเขาเรื่องหึงห่วงด้วย
แล้วก็เรื่องแบบยังไงดีเท่าที่ผมรู้ก็คือ
เขามีการซื้อที่ของตาอ้วนอะคือเขาจะขายที่แล้ว
ยายสมัยเนี่ยเมียเขาเนี่ยก็ขอซื้อในราคาเก้าแสน
เขาก็ขายให้เก้าแสนแล้วตอนนี้เอ่อเท่าที่ผมรู้คือ
ยายสมัยเขาก็คุยกับตาอ้วนบอกตาแกเรียกอย่างนี้นะ
เรียกว่าตาขายให้หนูแค่สี่แสนก็พอแล้วเรากลับมาอยู่กันเหมือนเดิม
อยู่กันเหมือนเดิมนี่แหละตาอ้วนเขาบอกว่าให้คุยกับทนายเขา
นายหน้าน่ะแล้วแกก็เลยโมโหแหละแกก็บอกว่าถ้าแกเลือกเงิน
แกจะเอาเงินหรือแกจะเอาฉันล่ะก็พูดประมาณเนี้ยไอ้ทางตาอ้วน
ที่คนที่ยิงนะนะเขาก็บอกว่าเขาเลือกเงิน
งั้นแกกับฉันก็จบกัน แล้วก็เรื่องมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ที่ผมรู้แค่นี้นะแกก็มาง้อง้อไปง้อมาง้อไม่สำเร็จ
ขู่ฆ่าสองสามครั้งมาแล้วล่ะแล้วสุดท้ายแกก็มาก่อเรื่องเมื่อวานนี้ล่ะ
เลิกได้ปีกว่าแล้วแล้วครั้งล่าสุดที่รู้นะ
แกเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงหึงโหดนะครับ อืมด้านลูกสะพ้ายของผู้ตายค่ะ
นางสาวสุธิดาจันอินก็บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองกับลูก
ก็อยู่ในบ้านกับผู้ตายเนี่ยนะคะจังหวะที่คนก่อเหตุเข้าไปยิงเนี่ยนะ
ก็อยู่หลังบ้านก็ได้ยินเห็นคนก่อเหตุเนี่ย
มาขอรถหนึ่งคันครับมาขอรถจากผู้ตายหนึ่งคัน
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ตายร้องขอชีวิตว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลย
ร้องขอชีวิตอยู่แบบนี้หลายรอบเลยนะคะสุดท้ายเสียงปืนดังขึ้นห้าหกนัดน่ะ
พอเสียงปืนเงียบไป วิ่งเข้าไปดู ผู้ตายก็นอนจมกองเลือดไปแล้วอะค่ะ
ก็เลยรีบโทรตามญาติให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
กว่าเนี่ยค่ะหนูตัดขนหมาอยู่หลังบ้าน
ก็ได้ยินเสียงแม่เรียกตายายาจ้ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดค่ะแล้วก็
หนูก็ออกมาดูก็แม่ก็ล่วงอยู่ที่พื้นค่ะ
ก็เลือดไหลเต็มหน้าเลยเขาเขาขู่มาหลายทีแล้วว่า
ถ้าแม่มีคนใหม่เขาจะมาฆ่าใช่ค่ะ ด้านลูกชายของผู้ตายค่ะ
นายเพียรพงศ์ทองพงเนียมก็บอกว่าไม่คาดคิดว่าอดีตพ่อเลี้ยง
มาก่อเหตุยิงแม่ของตัวเองแบบนี้นะคะคบกันมาเป็นสิบปี
เลิกกันไปก็เป็นปีแล้ว แม่เองก็ดูแลอยู่ตลอด
ตอนที่อดีตพ่อเลี้ยงผ่าตัดหัวใจเนี่ยนะ
แม่ก็ไปดูแม่ก็ไปเฝ้า คือจริงจริงแล้วเนี่ย
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าตัวคนก่อเหตุก็มีพระคุณกับแม่นั่นแหละ
มาทำอาชีพรถคอนเทนเนอร์รับส่งสินค้าชวนมาเปิดร้านปะยาง
ลืมตาอ้าปากกันได้มีเงินซื้อรถหัวลากตู้คอนเทนเนอร์ตั้งหกคันน่ะ
ที่ผ่านมาแม่ก็ไม่ยอมบอกว่าเคยถูกอดีตพ่อเลี้ยงคนนี้ข่มขู่
ขู่ฆ่าตั้งหลายครั้งก็เลยไม่ได้ป้องกันอะไร
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าถ้าผมรู้ก่อนหน้านี้นะ
อืม อืมแจ้งความจับตั้งแต่ขู่แล้ว นะคะ
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้าลูกชายของผู้ตายบอกว่าเหมือนมีรางบอกเหตุนะคะ
แก้วน้ำที่ตั้งอยู่หน้ารูปคุณตากับคุณยายที่อยู่ในห้องพระ
จู่แตกเฉยเลย แล้วแม่ก็เข้าไปเหยียบจนเป็นแผล
ทำแผลเสร็จแป๊บเดียวก็มาเกิดเหตุสลดนี้ค่ะ
เป็นกรรมของแม่ที่ที่ทำกับเขาแต่ไม่รู้ทำอะไรร่วมกันกัน
แก้วร่วงมาแตกเขาก็เดินเหยียบ ครับผมแก้วน้ำที่ใส่รูปรูป
รูปตานะรูปพ่อเขาอะรูปมาแตกแล้วเขาก็เขามันไม่มีแค่
มันไม่มีใครเข้าไปนะพี่ในห้องอะ คือเขาเดินเขาไม่รู้มันแตก
เขาเลยเดินเหยียบก็พันแผลเสร็จเขาก็เดินมาหาผมเนี่ย
แล้วตาก็มา มาเสร็จปุ๊บเขาก็กลับไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วผมออกไปข้างนอกเขาเข้ามายิงแม่เลย ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทะเลาะกันหนัก
เขาไม่เคยบอกไงพี่ เขาไม่เคยบอกผมเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ
ก็นั่งจับมือผู้ตายแล้วร้องไห้กันตลอดเพราะว่ายังทำใจไม่ได้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็มอบตัวนะคะแล้วก็รับสารภาพ

ครับ ก็ดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ข้อหาพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะด้วยนะคะ
ส่งฝากขังต่อไปเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองแล้วเนี่ย
บ้านปลายชีวิตนะ แทนที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ อืม